เราก็ไม่เคยหยุดสวยเหมือนคุณอุ้มลักษณะ

คุณอุ้มลักษณะล่าสุดฉันไปเจอมา

สาวอุ้มเนี่ยเปิดใจกันบอกนะคะบอกว่าตอนนี้

เขากลับมาทวงบันลังนะสวยจริง ที่สำคัญนะคะ
ด้วยความทันสมัยของเทคโนโลยียุคปัจจุบัน
เนี่ยค่ะหน้าอกของสาวอุ้มสาวอุ้มเนี่ยค่ะ

เรียกว่าเป็นระบบใหม่ที่อุ้มเองยังร้องว้าว

เพื่องานเท่านั้นนะคะยืนยันว่ายังไม่คิดมีแฟนใหม่

กับลูกสาวตัวน้อยน้องดิสนี่ไปก่อนค่ะ
เอาไปฟังเสียงสาวอุ้มลักษณะกันหน่อยค่ะ

เมื่อความที่เราแบบว่าอายุเยอะขึ้นด้วยอย่างนี้

ที่แบบดูแบบเออดูแบบแกสบี้อะไรอย่างงี้นึกออก

เพื่อที่ว่าเวลาที่เราสามารถ

เออแล้วเราก็แบบเฮ้ยมันไปไกลขนาดนี้แล้วเหรออะไรอย่างนี้ค่ะ

พี่แจ๊กกะลินก็โทรจะติดต่อหมอ

เทคโนโลยีสมัยใหม่ทำแล้วเข้ากับตัวเองก็ดีไป

รับรองว่าความเซ็กซี่แม่อุ้มเขาการันตีแน่นอน